พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดเลยนะคะ
และเป็นคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ
แต่พูดอะไรไม่เท่าไหร่

รวมร่างทรงเขาบอกว่ามองดูรอบแล้ว
เอ๊นี่มันโรงเรียนแถวหลักสี่กรุงเทพมหานครนี่นะ

แต่ให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ

ที่เห็นแต่งชุดต่างนี่ไม่ได้มาร่วมกัน
เต้นลีลาดตากลางลานอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ
แต่ละคนเขาเป็นร่างทรง
ขององค์เทพต่างที่มารวมตัวกัน

เขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมไหว้ครูของร่างทรง
พ่อปู่ฤษีตาไฟ
ระบุสถานที่อยู่ทุ่งสองห้องหลักสี่กรุงเทพ
คนโพสต์นี้เป็นร่างทรงเหมือนกัน
ร่างทรงของเจ้าแม่ละลิตากาลี
อยู่ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
จริงแล้วคนที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ออกมาเนี่ย

จะจัดแบบไหนไม่มีใครว่า
ไหว้ครูอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ
แต่คลิปนี้พอถูกแชร์ออกไปเขาบอก
อุ้ยสถานที่นี้นี่มันโรงเรียน
เคหะทุ่งสองห้องวิทยาสองนี่นะ
เป็นโรงเรียนประถมสังกัดกรุงเทพ

เอ้าทำไมโรงเรียนถึงเข้าไปทำพิธีแบบนี้ได้
และเข้าไปในช่วงเวลากลางคืนด้วย

ทีมข่าวของเราพยายามสอบถามไปที่นายรัฐพงศ์รัฐสมุทร

แต่ว่าเป็นวันหยุดไงก็เลยไม่สามารถติดต่อได้ในช่วงเวลานี้
เดี๋ยวเราจะพยายามติดต่อไปอีกค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ
จะเป็นการไปเช่าพื้นที่หรือเปล่า

ยังอยู่ที่เรื่องของร่างทรงไปกันต่อนะคะ
ทีนี้เป็นเรื่องราวที่แชร์ออกมาในเฟซบุ๊กนะคะชื่อ

เป็นเรื่องราวของร่างทรงเป็นสาวประเภทสองนะคะ
อ้างว่าเปิดสำนักอยู่ที่ราชบุรี
เป็นร่างทรงร้อยแปดองค์หรือร้อยแปดเทพมีความสามารถพิเศษนะคะ

ขันครูเริ่มตั้งแต่ ห้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
จ่ายเงินแล้วพิเศษก็คืออยากให้เทพองค์ไหนมาทำนายให้มาดูดวงให้
เรียกมาเลยและร่างทรงร่างนี้เรียกได้ตามสั่ง
มีทีเด็ดกว่านั้นคือถ้ากลัวว่าคำทำนายของเทพองค์เดียวจะไม่แม่น
เขาบอกว่าร่างทรงนี้อันเชิญเทพเข้ามาได้พร้อมกันทำนายพร้อมกันแบบหมู่คณะ
ความสามารถพิเศษนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของร่างทรงเขาบอกทำให้ร่างทรงนี้รายได้เดือนละ หนึ่งแสนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
นอกจากภาพที่เกี่ยวกับร่างทรงการทำงานแล้วเนี่ยนะคะเป็นอาชีพอิสระของเขาแล้วเนี่ยนะคะ
ยังพาโพสต์ภาพการใช้ชีวิตหรูหราจับเงินบ้างจับทองบ้าง ซื้อของให้แฟนหนุ่มบ้าง อืม
เมื่อสักครู่นี้จะเห็นบิ๊กไบค์ รถจักรยานยนต์นะคะ แชร์ออกไปคนก็มาตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นเรื่องของการหลอกหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ อ่าค่ะ
พูดแบบนี้ค่ะร่างทรงขอบคุณหลายๆคนที่มาทักให้กำลังใจเรียกร้องผ่านครูเป็นเงินเป็นทองนั้นไม่ใช่ความจริง
อาจจะมีบ้างเล็กน้อยตามความศรัทธา คนที่เดือดร้อนมาหาเอาเงินไปช่วยก็มี ที่โพสต์ทองลงไปเยอะๆ ซื้อมาขายไปทั้งนั้น โอ้โหทอง
เขาบอกซื้อมาขายไป จับเพชรจับทองมาขาย บางอย่างไม่ใช่ของจริง ซื้อมาใส่เล่นๆ ปะปน กันไป ใส่เล่นปะปนกันไปนะคะ อันนี้ ก็ใส่เล่นเยอะไปอันนี้
ส่วนที่เห็นภาพไปนั่งรับประทานอาหารร้านหรูๆไม่ใช่ สามร้อย สี่ร้อย ราคาจับต้องได้ อันนี้เป็นร่างทรงโพสต์มา ก็ว่ากัน
ก็แล้วแต่วิจารณญาณ ครับ